จะเปิดสนามวันพุธที่สิบเจ็ดมีนาคมเวลาบ่ายสองออกไปเป็นสามทุ่มตามเวลาไทย
หลังจากที่รอผลตรวจโควิด สิบเก้า ของบรรดานักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับ
แล้วก็ฝ่ายจัดจำเป็นต้องปฏิบัติตามนโยบายของสาธารณสุขของทางสหราชอาณาจักร

แต่ว่าสำหรับนักกีฬาไทยทุกคนนั้นมีผลตรวจเป็นลบครับ
พรปวีช่อชูวงมือหกของรายการเจอกับทางเซเนียโพลิคาโพวามือหกสิบจากอิสราเอล